สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำนี้นะครับมาแสดงความยินดีกับทีมวอเล็กบอลชายหาด
ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับทีมหญิงประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีขณะทีมชายนั้นก็มาตรฐานเท่าเดิมนะครับ
การเป็นรองแชมป์สู้กับออสเตรเลียเต็มที่แล้วนะครับ ดูผลงานของทีมหญิงกันก่อนครับ
การแข่งขันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับครั้งที่สองของวอเล็กบอลในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
ชิงแชมป์เอเชียครับ ทีมหญิงของไทยเป็นทีมไทยสามนะครับ
ก็คือภาวรรณจันทวิชัยกับทางทัศนิดาสิงห์เชื้อนะครับในชุดสีดำ
ยี่สิบเอ็ด สิบหก และ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะกลับมาชนะนะครับ
ในเซตตัดสิน สิบห้าต่อสิบ คว้าแชมป์ไปครอง
อันดับสามเป็นอินโดนีเซียครับ
ส่วนรอบชิงทีมชายนะครับไทยหนึ่งประกอบด้วย
รุเดชบุญเต็มกับทางจตุพลแสนยุทธ์
เสื้อสีน้ำเงินครับแพ้ให้กับออสเตรเลียหนึ่ง
ก็คือมาคัสเฟอร์กูซันกับทางพอเบอร์เน็ต
เซตรวดนะครับ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด และ สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ได้เพียงแค่รองแชมป์
แต่ก็ยังคว้าโควต้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลก
ส่วนอันดับสามนั้นเป็นของทีมไทยสามครับ

เพราะผู้ชายเราก็ได้เข้ามาที่หนึ่งที่สองกับที่สามซึ่งก็
ส่วนความเคลื่อนไหวนะครับของทีมวอเล็กบอล
วชนหญิงทีมชาติไทยนะครับที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สิบเอ็ดที่เมืองชงชิ่งนะครับ
สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคมนี้
นายจรรย์เนียมทัพทิมครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็นำนักกีฬายืดกล้ามเนื้อนะครับเวลาหนึ่งชั่วโมงในช่วงเช้าของการ แข่งขันนะครับ
ก่อนที่จะมีความพร้อมหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าอากาศเย็นมากนะครับ
ถึงสิบองศาเซลเซียสส่วนช่วงบ่ายลงฝึกซ้อมครับ
สนามที่เจ้าภาพนั้นจัดเตรียมไว้ให้เพื่อปรับสภาพร่างกาย
ทีมชาติไทยจะลงสนามเกมแรกของกลุ่ม ซี ที่มีเพียงแค่สองทีมนะครับ
เจอกับออสเตรเลียในวันที่เจ็ดมีนาคมเวลาบ่ายโมงตรงครับ
ติดตามการถ่ายละสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ